คุณผู้ชมไปดูการเตรียมความพร้อมสำหรับเทศกาลกินเจ
จะเริ่มขึ้นตั้งแต่หกตุลาจนถึงสิบสี่ตุลาคมนี้นะคะ
พาไปที่จังหวัดภูเก็ตนะคะภูเก็ตเนี่ยตอนนี้เขามีการทำความสะอาดสารเจ้า
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าอามแล้วนะคะนี่ค่ะสารเจ้าจุ้ยตุ๋ยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งที่อีกหนึ่งจุดที่บรรยากาศเทศกาลกินเจทุกปี
ก็จะคึกคักเป็นพิเศษเลยนะดังมาก
ใช่ค่ะนี่ค่ะทำความสะอาดเตรียมแล้วนะคะ
ภายในศาลเจ้าเอาอุปกรณ์ต่างออกมาล้าง
แล้วก็เช็ดพื้นถูพื้นทำความสะอาดแบบนี้นะคะ
ปีนี้การจัดงานค่ะคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ
ว่าบ้านเมืองเรามันอยู่ในภาวะที่ไม่ปกติ
ก็ต้องมีมาตรการควบคุมโรคระบาด
โดยเฉพาะเรื่องของโรคโควิดสิบเก้านะคะ

งานจะเริ่มช่วงเย็นของวันที่ห้าตุลาคม
ทุกสารเจ้าที่เข้าร่วมประเพณีถือศิลป์กินผัก
ก็จะมีการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์
เขาเรียกว่าอะไรยกเสาโกเต้งใช่ไหมคะ
แล้วก็เพื่อนเชิญตะเกียงเทวาดาทั้งเก้าเนี่ย

เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มประเพณีถือศิลป์กินผัก

แต่ถ้าถามว่าเทศกาลจริงแบบเป็นทางการเลยนะ
เมื่อไหร่นะ หกถึงสิบสี่ ตุลาคมนะคะ

แต่ปีนี้เรื่องของม้าทรงที่เขาจะมีเสียบต่าง